มีกำลังใจที่ส่งตรงไปถึงที่ถ้ำหลวงกันมากมายเลยนะครับ
เราไปดูหลากหลายกำลังใจหลากหลายวิธีการนะครับ
คณะครูและก็นักเรียนโรงเรียนวัดบ้านป่า

ร่วมกันร้องเพลงกำลังใจ
ที่ยังปลอดภัยดีอยู่บริเวณภายในถ้ำ
แต่ว่านี่แหละครับเพื่อนและคุณครูทุกคนบอกว่า
อยากให้เด็กออกมาจากถ้ำด้วยความปลอดภัย
เอาใจช่วยทีมหมูป่านะครับ
นี่ก็เป็นการส่งกำลังใจด้วยบทเพลงนะครับ
ขณะที่บรรยากาศในบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบล
หรือว่าอบตโป่งผาอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่

เมื่อวานนี้มีประชาชนทยอยนำอาหารน้ำดื่ม
แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลังมาร่วมการบริจาคนะครับ
เพื่อที่จะส่งไปสนับสนุน
ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือทีมหมูป่า
แล้วก็ทางอบตโป่งผายังคงเปิดโรงครัว
ทำอาหารบรรจุกล่องส่งไปให้ด้วยครับ
ด้านของนายยงยศแก้วเขียวนายกสมาคมกำนัน
ผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยและคณะนะครับ
ก็เดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

พร้อมกับกล่าวชื่นชมเด็กและก็โค้ชทีมหมูป่า
ที่สามารถหาวิธีดำรงชีวิตให้อยู่รอด

ถือว่าเป็นมิติแห่งความร่วมแรงร่วมใจ
ของคนในชาติที่ไม่ทอดทิ้งกัน
แล้วก็ช่วยเหลือกันเต็มที่ครับ

ตำรวจและก็ทหารยังคงร่วมกันอำนวยความสะดวก

พร้อมกับแนะนำเส้นทางเข้าไปยังถ้ำหลวง
แก่ผู้ที่เดินทางมาช่วยเหลือทีมหมูป่า

โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าแม้จะต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย

เพราะว่าหวังให้น้องออกมาจากถ้ำหลวงได้โดยเร็ว

เจ้าหน้าที่ยังขอให้ผู้ที่สัญจรผ่านเส้นทางนี้
ให้ความร่วมมือในการตรวจค้นยานพาหนะ

เพราะว่าเขาต้องมีการจัดระเบียบการจราจร